เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตีสองกว่านะครับปรากฏว่าเป็นเหตุสลด
เพราะว่ามีผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นผู้สูงอายุคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปี
เสียชีวิตคาบ้านเลยนะครับเพราะว่าทางญาติญาติช่วยออกมาไม่ทัน
คนในบ้านก็พยายามหนีตายนะหนีออกมาเอาชีวิตรอด
ไม่สามารถช่วยคุณยายออกมาได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เดี๋ยวเราอัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
แต่เรามาดูเรื่องแรกนี้ก่อนนะครับเป็นประเด็นที่ผู้สูงอายุเหมือนกัน
เป็นคุณตาวัยแปดสิบกว่าปกติท่านอาศัยอยู่ในบ้านพักคนเดียวแหละนะครับ
แต่ว่าท่านจะออกมาทักทายเพื่อนบ้านทุกวันทุกวัน
ปรากฏว่า ห้าถึงหก วันที่ผ่านมาแล้วท่านไม่ออกมาจากบ้าน
เพื่อนบ้านก็เลยสงสัยครับปีนกำแพงเข้าไปดู
ปรากฏว่าคุณตาท่านนี้เสียชีวิตในสภาพเปลือยกายโดยที่ไม่มีใครรู้
ก็คาดว่าเนื่องจากท่านสูงอายุแล้ว แปดสิบสอง ปี
จุดเกิดเหตุเป็นโรงกลึงเก่านะครับ
พื้นที่ประมาณกว่าร้อยตารางวาอยู่ในตำบลบางจากอำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการข้างในเป็นพื้นที่โล่งครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ไปพบผู้เสียชีวิต
ก็คือนายสุนทรวานิชชัชวานอายุแปดสิบสองปี
เป็นเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของโรงกลึงแห่งนี้
เสียชีวิตบนพื้นข้างเตียงไม้
สภาพศพนั้นเปลือยกายนะครับไม่สวมเสื้อผ้า

ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
ก็เท่ากับที่ชาวบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านบอกว่า
คุณตาไม่ได้ออกจากบ้านมาทักทายกัน สี่ห้า วันแล้วนะครับ

ก็พบกระเป๋าของคุณตาผู้ตาย
อยู่ห่างจากจุดที่คุณตาเสียชีวิตไปสามเมตร
ในกระเป๋าก็พบเงินสดจำนวน แปดหมื่นสองพันสองร้อย บาท

สอบถามนายประเสริฐศรีม่วงเล่าให้ฟังบอกว่า
คือมีเพื่อนบ้านมาแจ้งให้มาช่วยให้ดู
เนื่องจากตัวเขาเองเป็นอาสาสมัครตำรวจชุมชน
ทีนี้ครับมีชาวบ้านในพื้นที่มาแจ้ง
ก็เลยปีนกำแพงแล้วก็เฉง้อนะคุณนะ
เพราะว่าสภาพร่างกายเน่าอืดแล้วนะครับ

ก็เลยรีบประสานตำรวจสพพระประแดงเข้ามาตรวจสอบครับ
สำหรับจุดพบศพนั้นเคยเป็นโรงกลึงเก่านะครับ

โดยที่คุณตาผู้ตายพักอาศัยเพียงคนเดียว
แต่ก่อนนั้นก็ถือว่าเป็นเสียนะคุณนะ

ส่วนลูกได้แยกย้ายกันไปอยู่ที่บ้านหลังอื่น
หลังจากที่มีการปิดกิจการของโรงกลึงนะครับ
ซึ่งปกติแล้วคุณตาผู้ตายจะเดินออกมาแวะ
ทักทายเพื่อนบ้านเป็นประจำทุกวัน
แต่ทีนี้เพื่อนบ้านบอกไม่มีใครเห็นคุณตา
ออกมาจากบ้านประมาณ ห้าถึงหก วันแล้วนะครับ
กระทั่งมีคนได้กลิ่นเหม็นโชยออกมา
แล้วก็พบว่าเสียชีวิตนะครับ
วันที่แล้วแล้วก็ไม่เคยเห็นแกเดินเลย

มาบอกลุงลุงก็เลยปีนเข้าไปดู
แต่เราเห็นแกนอนเสียชีวิตอยู่ข้างเตียง
ปกตินี่ก็จะเดินไปเดินมาแถวนี้เหรอครับ
แค่จะเดินเดินไปเดินมาแล้วก็นั่งทุกบ้านเลย
นั่งพักนั่งอะไรตามบ้านคนเนี่ย

แกเป็นโรงกลึงเก่าแล้วแกเลิกมานานแล้ว
ตอนนี้ลูกแกแยกย้ายไปหมดเหลือแกคนเดียว
ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สันนิษฐาน
ว่าผู้ตายนั้นเป็นผู้สูงวัยแล้ว

หรือเกิดอาการวูบเป็นลมไม่มีใครพบเห็น

ก็จะส่งศพส่งชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
จากนั้นก็จะติดตามหาญาติแจ้งให้ทราบ
แล้วก็คืนเงินสดที่พบแปดหมื่นกว่าบาท
ก่อนที่จะมอบศพให้นำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะครับ